คุณผู้ชมค่ะทุกคืนวันเสาร์นะคะจะมีการวิเคราะห์การเมืองเข้มข้น
คุณสุภาพคลี่ขจายนะคะคืนนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการจัดตั้งพัก
รวมพลังประชาชาติไทย ติดตามในขีดเส้นใต้การเมืองไทยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ภาษาทหารเขาเรียกกันว่าลับลวงพราง
ถ้าภาษาในวงการฟุตบอลเขาเรียกว่าสับขาหลอก
ถ้าภาษาไทยเดิมแท้เขาเรียกว่าลับหล่อ
ทั้งหมดเนี่ยครับ เป็นคำกำจัดความที่เรียกว่า
คุณสุเทพจะเอายังไงกับการ

เท้าความไปนิดหนึ่งนะครับเรื่องคุณสุเทพกับการทักตั้งพรรคการเมืองเนี่ย
เกิดขึ้นเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาเพราะคุณวิวัฒนาชัยนักกาลสิน
ให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์และมาออกรายการกับผมนี่แหละครับ
พูดทำนองว่าได้มีการหารือกับลุงกำนันหรือลุงกำนัน
มาหารือว่าเตรียมจะตั้งพรรคการเมืองแล้วถ้าระดับพรรคการเมืองของคุณลุงกำนันตั้งเนี่ย
เล็กทำไม่เป็นหรอกครับ เพราะคุณสุเทพจะรู้ว่า
การเมืองเขาทำกันยังไง แล้วมีคนเชื่อใจว่าถ้าคุณสุเทพทำเอง
จะมีคนเอาด้วย ข่าวนี้ก็เป็นข่าวใหญ่อยู่พักหนึ่ง
แต่ว่าเงียบครับ
ตอนหลังเรื่องก็เงียบไปไม่มีการดำเนินการสารต่อ
แล้วต่อมา ก็กลายเป็นว่า คุณธานีเทือกสุบรรณน้องชายของคุณสุเทพ
ออกมารับไม้ต่อว่าจะดำเนินการ ตั้งพรรคการเมืองจริง
แต่ไม่เกี่ยวกับคุณสุเทพ เพราะคุณสุเทพเคยบอกว่าจะไม่ยุ่งกับการเมือง

เหมือนกับว่าส่งไม้ต่อมาให้ธานีเทือกสุบัน
พักนี้ก็ฟอร์มเล็กลงไปทันทีเลยครับ
สสประชาธิปัตย์หลายคนที่เคยร่วมเวทีกปปส.
ต่างตอบคำถามนักข่าวว่าไม่เอา
ขออยู่กับพักประชาธิปัตย์เหมือนเดิม
ขออยู่กับพักประชาธิปัตย์เหมือนเดิม

เตรียมกำลังจะไปจดแจ้งชื่อพักการเมือง
นั่นบอกว่าจะตั้งพักที่เกี่ยว
ฟังแล้วปั๊บรู้เลยว่าเกี่ยวข้องกับกปปศ.

จนกระทั่ง มีข่าวว่า ไม่เอาแล้วชื่อพรรคกปปส.
แต่จะตั้งพักใหม่ขึ้นมาชื่อว่า
พัก พลังประชาชาติไทย

เมื่อวันศุกร์ตอนเช้าเมื่อวานนี้
ก็มีคนไปจดชื่อพักนี้

เป็นทนายความของคุณสุเทพเทือกสุบันนะครับ
แต่ก็ออกตัวกับนักข่าวว่า

แล้วก่อนหน้าเมื่อวันศุกร์ย้อนกลับไปเมื่อวันพุธวันอังคารวันพุธ
มีข่าวว่า ดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์ จะถูกทาบทามมาเป็นหัวหน้าพรรคนี้
ดรอเนกโน่นไปอยู่ที่จีนนำคณะนักศึกษาไปดูงานที่จีน
แล้วก็โพสต์เฟซบุ๊กมาว่า รู้เรื่องพักนี้แล้ว
แต่ตัวเองนั้นเนี่ย จะยังไม่ยอมรับเป็นหัวหน้าพัก
แต่ต่อมาวันรุ่งขึ้นก็มีข่าว ซ้ำมาอีกว่า
พร้อมจะเป็นหัวหน้าพักถ้าสมาชิกส่วนใหญ่ลงมติกันให้เป็น
ก็พร้อมจะเป็น อ้าวตกลงว่า ดรอเนกจะรับเป็น
พอเมื่อวานนี้วันศุกร์ข่าวที่เข้ามาเริ่มมีความชัดเจนขึ้น
ดรอเนกเอาแน่และคงจะรับเป็นหัวหน้าพักแน่
ถ้าสมาชิกเลือกเพราะดรอเนกได้ฉายแวว
ได้ส่งข้อความที่ว่าเป็นวิสัยทัศน์และความคิดของดรอเนก
ผมจะลองอ่านดูครับดรอเนกว่ายังไง
ดรอเนกบอกว่า หลังจากที่คอสชอนุญาตให้พักการเมือง
ดำเนินการประชุมได้ผมจะร่วมก่อการเปลี่ยนแปลงประเทศให้ได้
ด้วยพักและนักการเมืองแบบใหม่
ประเทศจะกลับไปเป็นการเมืองอย่างเดิมอีกไม่ได้
และจะเดินหน้าผลักดันเรื่องความปรองดองให้สำเร็จด้วย
เพราะถือเป็นโปรเจกต์สุดท้ายของชีวิต
ผมจะสร้างพักคุณภาพสมาชิกและประชาชน
นี่คือดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์
รูปการเมืองตอนนี้อยู่ด้วย
ฟังอย่างนี้แล้วแปลว่า ดรอเนกเอาแน่ถ้าได้รับเลือก
ทีนี้ ฝ่ายคุณสุเทพ
คุณสุเทพนั้นเนี่ยถึงยังไงก็มีคนในวงการเมืองมองว่า
นี่พักของคุณสุเทพ ถึงจะบอกว่าจะไม่ยอมเป็นสมาชิกพรรค
ถึงจะบอกว่าถ้าพักนี้ได้ร่วมรัฐบาลและมีตำแหน่งบริหาร
ก็จะไม่เป็นรัฐมนตรีไม่เป็นอะไรทั้งนั้น
แต่ว่าท่าทีลีลาแบบนี้คนการเมืองเขาอ่านกันออกครับว่า
คุณสุเทพเอาแน่ ยืนอยู่ข้างหลังแน่
แล้วไม่ได้ยืนอยู่ข้างหลังแบบห่างยืนอยู่อย่างระยะชิดพอสมควร
ฉะนั้นคำถามที่ตามมาว่า ตกลงพรรคนี้ หนึ่ง จะยืนอยู่ฝั่งไหน
อันนี้รู้กันอยู่แล้ว เพราะคุณสุเทพบอกมาตลอดว่า
จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
และถึงแม้จะมาออกตัวทีหลัง บอกว่าเพียงแต่สนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์
เป็นนายกในช่วงนี้ได้ทำงานไปราบรื่น
แต่ไม่ได้พูดว่าจะสนับสนุนเป็นนายกหลังการเลือกตั้ง
แต่ว่าคนการเมืองอย่างที่บอกเขาดูกันออกว่า
อยู่ฝั่งสนับสนุน ฐานอำนาจเดิมแน่นอน
ถัดมาก็คือว่า พักนี้จะเป็นพัก ขนาดไหน
ตอนที่เปิดตัวออกมาว่าคุณสุเทพจะเป็นทำพักเองเนี่ย
คนก็มองว่าระดับคุณสุเทพ ทำเล็กๆไม่เป็นทำแล้วต้องทำใหญ่
ฉะนั้นถ้าถามว่าขนาดของพักนี้ขนาดไหนจะได้สอสอกี่คน
อันนี้ล่ะเป็นเรื่องสำคัญ
เพราะถ้าได้
สอสอน้อยก็เป็นพักเล็ก ได้สอสอมากก็เป็นพักใหญ่
คุณสุเทพจะลงมาเต็มตัวแค่ไหนถึงแม้จะบอกว่าไม่มีตำแหน่ง
แต่ที่ยืนอยู่ข้างหลังนั้นเนี่ยจะลุยเต็มตัวแค่ไหน แล้วจะยังไง
อย่าลืมว่า พักที่จะขนาดใหญ่ได้
ถ้าคุณวิวัฒนาชัยนักกาลสิน ออกมาบอกว่า จะต้องได้ประมาณหนึ่งร้อยเสียง
เอามาจากไหนล่ะครับ ความเติบโตของพรรค พรรคนี้พรรคการเมืองใหม่ที่ว่านี้
จะต้องเติบโตขึ้นภายใต้การเล็กลงของพรรคเพื่อไทย
เพราะมีการคเนกันว่าถ้าคุณสุเทพเอาจริง
จะทำให้เอามาจากผู้สมัครพรรคเพื่อไทยได้
อย่างน้อยสี่สิบห้าสิบคนนี่ที่เขาประเมินกันนะครับ
จะเป็นถึงนั่นหรือไม่รู้พักการเมืองนี้ใหญ่ขึ้น
พรรคเพื่อไทยจะต้องเล็กลง ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่เล็กลง
แล้วจะเอามาจากไหนล่ะครับเพราะยังมีคนพยากรกันว่า
หลังการเลือกตั้งประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยสองพักรวมกันเนี่ย
เสียงยังเกินสามร้อยห้าสิบแง่นี่ไม่ได้แปลว่ารวมกันตั้งรัฐบาลนะ
แต่หมายถึงว่าเสียงสอสอสองพักนี้เกิน
ปัญหาก็คือว่า แล้วพักประชารัฐ ที่ตั้งขึ้นมาก่อน
มีรัฐมนตรีอุตมะเป็นหัวหน้าพักมีรัฐมนตรีสนธิรัตน์เป็นเลขาธิการพรรค
กับพักนี้จะดึงเสียงกันเองไหม

ที่บอกว่าถ้าอย่างนั้นสองพักนี้ รวมเป็นพักเดียวกันไหม
ไม่ต้องดึงคะแนนเสียงกันเอง ไม่ต้องดึงกันเองไม่ต้องแย่งสอสอกันเอง
แล้วก็มาเป็นพักเดียวกัน
เพื่อจะเป็นแกนในการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายก

ซึ่งรวมกับพักหลายพักที่ พร้อมและมีท่าทีจะสนับสนุน
พลเอกประยุทธ์อยู่แล้วก็คือพักภูมิใจไทยพักชาติไทยพัฒนา
พักชาติพัฒนาและพักเล็กอื่น
ทั้งหมดนี้คำถามก็คือว่า
ถ้า ดึง เสียงของ ประชาธิปัตย์และเสียงของเพื่อไทยลงมาไม่ได้

ยังมีคะแนนเกินสามร้อยห้าสิบก็แปลว่ารัฐบาลที่พลเอกประยุทธ์จะเป็นนายก
ก็จะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ก็แปลว่าเตรียมตัวที่จะจัดสูตรรัฐบาลกันใหม่ถ้าไปไม่รอด
หรือไม่ก็เตรียมตัวเลือกตั้งกันใหม่อีกรอบหนึ่ง

การเมืองของวันเสาร์นี้กลับมาพบกันใหม่วันเสาร์หน้า
เวลาเดียวกันเนี่ยครับเอาวันนี้กลับไปที่โต๊ะข่าวต่อครับ